คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวใหญ่กันต่อนะครับ
กรณีที่นักธุรกิจชาวเยอรมันหายไปและครอบครัวเป็นห่วงนะฮะ
สุดท้ายกลายเป็นศพครับ
แล้วก็ถูกฆ่าหั่นศพแยกชิ้นส่วนเป็นสิบสามชิ้น
แล้วก็เอาไปอำพลางไว้ในตู้แช่เย็น
คุณผู้ชมฮะจากร่างมนุษย์แบบนี้

กลายเป็นถูกแยกสิบสามชิ้นแล้วนะครับ
ก็ตำรวจก็ต้องสรุปคดีกันต่อว่าใครเป็นคนทำนะฮะ

ตำรวจสพนปรือจังหวัดชนบุรีนะครับ

เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับเก้า
ในซอยเขาน้อยอำเภอบางละมุงนะครับ
เมื่อไปถึงไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว

กองทัพสื่อมวลชนและประชาชนนับร้อยเนี่ย

เจ้าหน้าที่นำหมายค้นเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าในห้องนอนของบ้านพบตู้แช่สีขาว
มีการใช้เทปกาวสีดำเนี่ยนะฮะ
ปิดผนึกฝาปิดของตู้แช่อย่างแน่นหนา
โดยมีการเสียบปลั๊กไฟเอาไว้ให้ความเย็นทำงานตลอดเวลา
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เปิดตู้แช่แข็งนี้ดู
ตำรวจก็พบชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์
ถูกหั่นออกเป็นชิ้นรวมสิบสามชิ้นส่วน
ตั้งแต่ส่วนศีรษะถูกหั่นออกมานะครับ
ลำคอกลางลำตัวขาทั้งสองข้างข้อเท้าทั้งสองข้าง
ส่วนแขนทั้งสองข้างยังถูกหั่นแยกออกเป็นอีกสามส่วน
ทั้งหมดอยู่ในถุงดำแช่อยู่ในตู้เย็น
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ
แม้ว่าจะเปิดทำความเย็นก็ตาม
เพื่อที่จะประคองร่างไม่ให้เน่านะครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ตกใจเลยนะ
ชิ้นส่วนทั้งหมดของร่างกายมนุษย์ของนายฮันส์อยู่ครบ
อยู่ครบฮะเมื่อประกอบเป็นร่างครบนะครับ

เบื้องต้นยืนยันว่าเป็นศพของนายฮันส์ปีเตอร์แรลเดอร์มัก
นักธุรกิจชาวเรมันที่หายตัวไป
ซึ่งศพถูกแช่แข็งทำให้ศพยังอยู่ในสภาพไม่เน่าเปื่อย
แต่พบว่าที่ศีรษะศีรษะซึ่งจริงถูกหั่นออกมาถูกเฉือนออกมานะ

มีร่องรอยที่ศีรษะว่าถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้ง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงกรณีมาเจอศพตรงนี้นะครับ ร่างร่างอยู่ในสภาพยังไงฮะอยู่ในตู้แช่ ใช่ครับเราพบ
เราพบเพิ่งอยู่ในตู้แช่ครับ ข้อมูลเบื้องต้นต้องให้การจากหน้าที่ตำรวจเพิ่มเติมนะครับเราพบเป็นที่ทำงานร่วมกับเจ้าที่ตำรวจในเรื่องของการ
สูจน์หลักฐานเรื่องของการเก็บ ชิ้นส่วนครับที่อยู่ในตู้แช่ครับ ลักษณะที่เห็นนี่เห็นว่าร่างเนี่ยโดนหั่นเป็นชิ้นๆด้วยใช่ไหมฮะลักษณะหั่นเป็นยังไงบ้างฮะ ลักษณะถูกแยกชิ้นส่วนอยู่ในตู้ฟิตแล้วครับ

พบเลื่อยหรือว่าวัตถุที่ใช้ใน

เป็นของมีคมที่ใช้ทำการ หั่นนะครับ
ครับขอบคุณครับ เนี่ยครับ
เป็นของมีคมที่ใช้ในการที่จะเฉือนศพหั่นศพ
เจ้าหน้าที่ไปพบน่าจะเป็นอุปกรณ์ในการฆ่าหันศพ
เป็นเลื่อยยนตัดต้นไม้ขนาดเล็กหนึ่งเครื่อง

ก็คาดว่าเป็นอาวุธที่ใช้ในการหั่นศพครั้งนี้นะครับ
อกจากนี้ยังพบพลาสติกแรปอาหารอีกสองมวล

แล้วก็หน้ากากปิดใบหน้าอีกหนึ่งอันนะครับ
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพส่งชนะสูตร
ยังสถาบันนิติเวศทำการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ส่วนตู้แช่ศพสีขาวสภาพมีคราบเลือดติดอยู่

ขึ้นรถกระบะสายตรวจเพื่อนำไปเก็บไว้เป็นของกลางในคดีที่สพนปรือ
และตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ต่อไปนะครับ
คือก่อนหน้านี้สืบเนื่องจากตำรวจได้แกะรอยจากกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมภาพวงจรปิดมีเยอะแยะมากมาย นะครับกล้องวงจรปิดกล้องหนึ่งที่พบว่ามี ใช่ค่ะ
กลุ่มชาวต่างชาติขนตู้แช่ตู้นี้ออกจากบ้านต้องสงสัยบ้านแรก
เป็นบ้านภูวิลล่าเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสี่สิบเก้า ซอยหนองหิน ห้า ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุง
แล้วก็เคลื่อนย้ายมาไว้ที่บ้านหลังดังกล่าว
โดยบ้านทั้งสองหลังอยู่ห่างกันประมาณ ห้าจุดสาม กิโลเมตร
และบ้านหลังนี้อยู่ห่างจากจุดที่นำรถเบนท์มาจอดทิ้งไว้เพียง สี่ร้อย เมตร
คุณผู้ชมฮะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
วันที่ ห้า กรกฎาคม ส่วนช่วงเวลาเนี่ยก็เห็นเลยนะ เห็นอยู่หน้ากล้องนะครับ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
มองเห็นไหมคุณ ช่วงเวลา สิบโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับเพราะว่าผ่านเหมือนร้านขายของชำตรงนี้เนี่ยค่ะ สิบโมงห้าสิบสี่
ร้านขายของใช่ฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผ่านไปก็เวลาติดกันแล้วครับ
เป็นใกล้เรือนบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะฮะสิบโมงห้าสิบสี่นาทีเหมือนกัน ของวันที่ห้านี่มุมนี้ ค่ะ นี่ค่ะ
นี่นะฮะเดี๋ยวเห็นอีกคันหนึ่งนี่ครับ คันนี้นะฮะ คันนี้ ค่ะ
น่าจะเป็นตู้แช่ที่ถูกย้ายจากบ้านหลังเก่า ไปไว้บ้านหลังที่ไปค้นเจอศพ
ตำรวจเตรียมออกหมายจับชาวเยอรมันสองคนซึ่งคาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
คนหนึ่งเนี่ยเป็นนกต่อน่าจะเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงนะฮะ
แล้วก็มีชื่อก่อนหน้านั้นเพทายเพทาเนี่ยนะครับว่าน่าจะลวงคนตายออกจากบ้าน
ส่วนอีกคนวางแผนฆ่าปมเหตุมาจากประสงค์ต่อทรัพย์
อีกทั้งยังมีผู้ร่วมขบวนการไม่ต่ำกว่าสองคนในจำนวนนี้หนึ่งคนเป็นชาวปากีสถาน
เป็นใครรู้ไหมฮะเป็นคนที่คอยนั่งอยู่หลังรถกระบะและจับตู้แช่
ท้ายรถกระบะสี่ประตูเอาไว้ เรามีภาพนี้ใช่ไหมครับ
ภาพแล้วก็วงจรปิดต่างจะเห็นนะชายชาวปากีสถานคนนี้นั่งอยู่ท้ายรถ
นี่ฮะคอยประคองตู้แช่เอาไว้ นะครับ ค่ะ อืม ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงจะให้ดูนะเพราะว่ามันมีหลักฐานอีกอะค่ะทีนี้จะไล่เรียง
ไล่เรียงไทม์ไลน์เอาจริงนะจากวันที่หายสี่กรกฎาจนถึงเมื่อคืน
ตอนที่เจอศพก็คือตอนประมาณสี่ทุ่มก็ครบสัปดาห์ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
นายฮันส์ปีเตอร์เนี่ยออกจากบ้านแล้วก็บอกกับทางครอบครัวไว้ว่าเดี๋ยวเธอจะไปเออเดี๋ยวว่าเขาเนี่ยจะไปพบกับนายหน้าขายที่ดินชาวเยอรมัน
ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรไว้ดังนั้นทางครอบครัวก็เลยไม่รู้ว่าไปไปหาใครนะคะ
จนวันที่ ห้า กรกฎาคมครอบครัวเนี่ยไม่สามารถติดต่อนายฮันส์ได้ แล้วก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยฝั่งภรรยาก็เลยตัดสินใจเนี่ยค่ะภรรยาคุณปาร์ตี้เนี่ยตัดสินใจเข้าแจ้งความคนหายที่สภ.หนองปรือ
แล้วก็ใช้ช่องทางออนไลน์เนี่ยประกาศตามหาตั้งรางวัลนะสามล้านคนที่ให้เบาะแสว่าฮันส์ปีเตอร์อยู่ไหน
ทีนี้ พอมาวันที่หกกรกฎาแจ้งความไปแล้วใช่ไหมคะเบาะแสเริ่มมาแล้วภาพหลักฐานต่างๆส่งมาให้เจ้าหน้าที่
ผู้หญิงคนนึงที่บอกว่าเป็นนายหน้านั่งอยู่ในร้านกาแฟ
นอกจากภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะมีเบาะแสสำคัญต่าง
รวมถึงกล้องวงจรปิดของนายเพธาน
คนที่เจอกับนายฮันส์แล้วก็ไปโผล่ที่ร้านยางอะไหล่ด้วย
ทีนี้พอเบาะแสปรากฏมาเนี่ยตำรวจคิดว่าคดีนี้

มันเสี่ยงต่อการเป็นคดีอุกชะกัน
จนในที่สุดวันที่แปดวันที่แปดกรกฎา
ทีมสืบเขาเขาสนที่กำลังกันเพื่อที่จะคลี่คลายคดีนี้ ครับ

แล้วมันมีคราบเป็นคราบขาว
คราบสารเคมีบางอย่างอันนี้มันพิรุษแล้ว
เอ๊ะมีใครนะจะลบร่องร่องรอยบนรถบางอย่างหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยต้องไปสอบเพื่อนชาวต่างชาตินี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นพอต่อจิ๊กซอได้ครบแล้ว

ตอนแรกไปค้นสามหลังไม่เจออะไร

เจอศพของในฮันอยู่ในตู้แช่

คุณผู้ชมฮะบ้านหลังที่เจอศพของนายฮันอยู่ในตู้แช่

เพราะว่าผู้ให้เช่าก็บอกว่าเปิดเผยมาแบบนี้นะครับ
ว่ามีชาวต่างชาติมาเช่าเอาไว้เป็นปีแล้วล่ะนะครับ
และมีคนที่พักอาศัยอยู่เป็นผู้หญิงที่พิการคนหนึ่ง
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้
บอกว่าช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา
จะมีผู้หญิงสาวสองคนลักษณะไม่สูงนักผิวคล้ำ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมารับหญิงพิการคนนี้
ออกจากบ้านไปแทบทุกวันเลยออกเข้าอยู่แบบนี้
ส่วนเมื่อวานตอนเช้านะฮะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาเจอตู้แช่
มาพบศพของนายฮันปรากฏว่ามีชาวต่างชาติ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นคนก่อเหตุ ก็คือเพื่อนของนายฮัน

เพื่อนสนิทของนายชื่อนายโอลา
นายโอลาฟเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วมารับหญิงพิการออกจากบ้านไปในช่วงเช้า
แล้วก็ทิ้งตู้แช่ศพไว้ในบ้านแบบนี้
กระทั่งช่วงค่ำเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
ใช่ คือนายโอลาฟเนี่ยเป็นคนต้องสงสัย
เพราะเป็นคนสนิทกับนายฮันด้วย

คือจริงแล้วในบ้านหลังนั้น

ตำรวจจริงนำรูปของนายโอลาฟไปให้เพื่อนบ้านดูด้วยนะ
แล้วชี้ตัวต้องตรงกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะเราก็จะไล่วงจรปิดชุดใหม่อีกหนึ่งชุด
ให้ดูกันนะฮะว่าวงจรปิดที่ทีมข่าวได้มา
แล้วก็ตำรวจได้มาเป็นยังไง
ไปดูกล้องวงจรปิดตรงบริเวณแยกชัยพฤกษ
คุณผู้ชมลองดูนะคะเห็นรถกระบะคันนั้นไหมคะ
มันมีตู้แช่สีขาวอยู่หลังท้ายรถกระบะแล้วค่ะ
อันนี้คือวันที่ห้านะวันที่ห้าเดือนเจ็ดนะ

ที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสักสิบโมงสี่สิบเอ็ดนาที
ก็นี่แหละค่ะมีรถกระบะนะคะบรรทุกตู้แช่แข็ง
มุ่งหน้าไปทางสนามกีฬาชัยพฤกษ์สอง
และยังมีวงจรปิดนะคะอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งถูกระบุว่าเป็นรถของนายโอลาฟ
ครับ เนี่ยอายุห้าสิบสองปีคนสนิทของนายฮันนะคะ
เช่ามาใช้แล้วขับเข้าไปในภูวิลล่า
ต้องเอาอันนี้ก่อนนะตอนขับเข้าไป
ตอนขับเข้าไปยังไม่มีตู้แช่อยู่ด้านหลังนะ
ประมาณสักบ่ายสามกว่าใช่ไหมฮะ

สักซอยเนี่ยมันอยู่ในซอยหนองหินซอยห้านะคะ
ขาเข้าไปอย่างที่บอกท้ายกระบะว่างเปล่า

รถคันนั้นค่ะซึ่งถูกระบุว่ามีนายโอลาฟเนี่ย
ขับออกมาเดี๋ยวลองดูภาพนะคะ
คุณดูสิ อ้าวเห็นหรือยังว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ท้ายรถ ครับ
มีการปิดบังอำพรางเอาไว้ด้วย
ซึ่งถูกระบุต่อมาว่าน่าจะเป็นตู้แช่แข็งนั่นแหละค่ะ
คืออันนี้ถ้าเกิดดูจากกล้องวงจรปิดอันนี้คือวันที่เจ็ดถูกไหม
ค่ะ วันวัน วันที่แปดวันที่แปดเดือนเจ็ดนะคะ เอ่อ วันที่แปด
คุณผู้ชมฮะเรื่องของกล้องวงจรปิด
ว่าตั้งเวลาไว้วันไหนอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวตำรวจต้องตรวจสอบต่อนะ
แต่ตำรวจได้ภาพสองชุดนี้มานะครับก็ต้องเอามาไปติดประต่อแล้วฮะ
วันที่รถกระบะคันนี้เข้าไปที่บ้านหลังนั้นเข้าไปวันไหนกันแน่
แล้ววันที่ออกมาแล้วมีตู้แช่แข็งอะไรออกมา
ออกมาวันไหนกันแน่แต่มันเชื่อมโยงเหตุการณ์ได้แน่แล้วครับ
ค่ะแต่ว่าภาพณวันนั้นที่เห็นในกล้องวงจรปิด
เห็นว่ามีการปิดบังอำพลางอะไรบางอย่างไว้อยู่ที่ท้ายรถ
ที่ตอนขาเข้าไปไม่มีอะไรอยู่ที่ท้ายรถเลย
ทีนี้ก็จะมีภาพที่ตำรวจบอกว่า
มีการขับรถวนเหมือนลวงเส้นทางให้เจ้าหน้าที่สับสน
ขับวนเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรเลยนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปจอดในหมู่บ้าน
ซึ่งต่อมาไปพบศพของนายฮันค่ะ
ส่วนที่สพนปลือค่ะตำรวจยืนยันนะคะว่า

เตรียมเสนอศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับชาวต่างชาติ
เยอรมันสองคนปากีสถานหนึ่งคน
ก็แน่นอนว่าทั้งหมดเป็นผู้ต้องสงสัยค่ะ
อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยาหลักฐานและคำให้การเพื่อมัดตัวให้แน่นหนา
ตำรวจไม่อยากเปิดเผยข้อมูลอะไรใด

ครับแล้วก็ต้องดูชาวไทยอีกสองคนด้วยนะคุณนะ

ใช่ฮะคู่นี้อีกว่าเกี่ยวข้องกันด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าเบื้องต้นก็ยอมรับนะ
ว่าเป็นคนขนตู้แช่ส่วนหนึ่งช่วงระยะทางหนึ่งจริง
แต่คือเขาบอกไม่รู้นะว่าในตู้แช่นั้นคืออะไร

ถูกว่าจ้างมานั่นแหละค่ะที่ออกมาให้ข้อมูล

แล้วก็ลูกชายคนเล็กเองของนายฮันสปีเตอร์ที่เสียชีวิต
ก็เดินทางมาที่สพนปลือด้วยนะคะ
มาให้การเพิ่มเติมเนี่ยอีกอยู่อีกสักประมาณสิบนาที

คนก็มีสีหน้าเศร้าเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา
ก็ไม่ได้มีการตอบคำถามใดกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่หมู่บ้านที่พบศพนะคะในฮันส์ค่ะ
ปรากฏว่าบ้านเนี่ยถูกปิดเงียบ
แล้วทางรปภของหมู่บ้านค่ะเล่าว่า
ตัวเขาเองเขาก็เพิ่งจะมาทำงานได้ไม่กี่วัน
วันที่เขามาเนี่ยคือไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เพียงแต่เห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หนึ่งคันเท่านั้น

ภาพวงจรปิดเองตำรวจก็มีการยกฮาร์ดดิสก์ไว้ไปเป็นหลักฐานในคดีแล้วด้วยค่ะ
เห็นถึงความผิดปกติอะไรก่อนหน้านี้ไหมครับ
ไม่เห็นครับเพราะว่าจะเห็นอย่างเดียวคือมีฝรั่งขับมอไซค์มาจอดแค่นั้นเอง

ไม่ใช่ตัวเขาครับเป็นคนอื่นฝรั่งคนอื่น
ขณะที่ผู้สื่อข่าวเองก็ไปเจอกับญาติ
แถวหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลห้วยใหญ่ค่ะอำเภอบางละมุง
บอกแต่เพียงว่าสนามมวยนี้เอาจริงก็มีอยู่จริงแหละ
มีการทำธุรกิจแต่ก็เหมือนกับว่าไม่ให้ข้อมูลอะไรใดๆเพิ่มเติมเลยค่ะ

ข่าวใหญ่นี้ถือว่ายังคลี่คลายได้ไม่สุดนะ
แม้ว่าจะเจอศพแล้วก็ตามนะครับ
เหตุจูงใจในการฆ่าหันศพครั้งนี้รวมถึงผู้กระทำผิด
ตำรวจก็ต้องคลี่คลายคดีต่อไปนะครับ